กุลหรือว่าน้องนนชานนท์นั่นเองนะคะ
ตอนนี้เนี่ยพับแพลนบินไปแดนมังกรก่อน
กถึงสี่เรื่องคือดูให้หายคิดถึงกันไปเลย
ส่วนความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับพี่แอฟเป็นครั้งแรก
เจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าพี่แอฟเนี่ยเป็นนางเอกที่ตัวเขาเองชื่นชอบ
แล้วก็ยังไม่ทันได้เริ่มเข้าฉากด้วยกันเจ้าตัวก็ออกอาการเขิน
แล้วคุณผู้ชมเขินแค่ไหนไปฟังเสียงน้องนนท์กันค่ะ

แล้วเรารู้สึกว่า happy ที่ได้ทำงานกับพี่แอฟเนาะ
เพราะเรารู้สึกว่าแบบ เราไม่ต้องเราไม่ต้องห่วงอะไรเยอะ

มีครับมี ก็ก็ก็หวังว่าจะรอติดตามกันก็

ซึ่งพี่ก้องเนี่ยร่วมแสดงซีรีส์เรื่องนี้กับน้องนนกุลด้วยเหมือนกัน
แต่ที่ต้องว้าวก็เป็นเพราะว่าครั้งนี้เนี่ย
เป็นการหวนคืนงานแสดงในรอบหกปีของพี่ก้องกันเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยงดรับงานแสดง
เนื่องจากกระทบกับสุขภาพ
ซึ่งเป็นผลหลังจากที่โหมทำงานมาเป็นเวลาหลายปีนั่นเอง
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ก้องกันหน่อยค่ะ
ผมทั้งเล่นคอนเสิร์ตทั้งถ่ายรายการ
เป็น กรรมการเป็นโค้ชเป็นอะไรคือ ก็
เดือนนึงมันก็ทำงาน ยี่สิบกว่าวันแล้วอะ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราก็อันไหนที่เผาได้ก็เผาหน่อย

เกินไปบางทีก็ พักผ่อนน้อยเราก็นอนน้อย
มันก็เรื่องความสดใสความจำ
ถ่ายละครเสร็จห้าทุ่มเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้

ก็เลยมารับอย่างนี้ได้ อ่า

ยังไงก็ได้เห็นผลงานซีรีส์เรื่องใหม่

ช่วงนี้ใครคิดถึงก็เปิดหน้าจอทีวีดูได้เลย

พระเอกมาดอบอุ่นแบบนี้แบบมันอยู่ในใจเสมอแล้ว นะคะ ถูกต้องค่ะ